สืบเนื่องมาจากการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสของปาเลสไตน์ที่ฉนวนกาซานะครับ ค่ะ
ก็อย่างที่ทราบคนไทยไปทำงานที่นั่นเยอะนะฮะ
ตัวเลขล่าสุดเรื่องการเสียชีวิตกระทรวงการต่างประเทศบอกว่าคนไทยเราที่เป็นแรงงานไทยเสียชีวิตสามสิบศพแล้วนะฮะ ค่ะ
วันนี้มี แปด คนที่ผ่านการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลเรียบร้อยแล้วจากทางการอิสราเอล ถูกส่งกลับมาถึงประเทศไทย เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ร่างของแรงงานไทยที่เสียชีวิตแปดศพจากเหตุสู้รบระหว่างกลุ่มฮามาสกับทางทหารอิสราเอลนะครับ
ถูกออกลำเลียงออกจากสถาบันนิติเวชของอิสราเอลนะครับออกเดินทางมาเมื่อสิบเก้าตุลาคมเมื่อวานนี้นะฮะเวลาสองทุ่มนะครับจากอิสราเอลนะครับแล้วก็มาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิของไทย
เช้าวันนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ ทันทีที่เดินทางมาถึงก็มีการเคลื่อนร่างมายังอาคารสำนักงานสำนักงานเขตปลอดปลอดอากรเพื่อตรวจสอบเอกสารและก็ความเรียบร้อยนะครับ
จากนั้น คุณจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
พร้อมด้วยคุณศิลภพดวงสอดศรีผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงาน
หลัดกระทรวงแรงงาน ก็มาร่วมวางพวงหลีด
เพื่อแสดงความอาลัยกับแปดแรงงานไทยที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่อิสราเอล
ขณะเดียวกันท่านเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยนะครับ
นางออนาซากิฟต์นะครับท่านก็เดินทางมาร่วมวางพวงหลีด
เพื่อแสดงความอาลัยให้กับผู้ที่เสียชีวิตด้วยนะครับ
นี่ฮะท่านก็สะเทือนใจถึงขั้น บางช่วงต้องใช้มือปาดน้ำตาเลยนะฮะ
สำหรับแรงงานไทยที่พิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลแล้วก็ส่งมาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ
เป็นแปดคนที่มาเป็นชุดแรกเลยนะฮะ
นั่นก็คือนายพงศธรขุนศรีนายพิชิตนาจันทร์นายชัยรัฐสานุสัน
นายอานันต์เพชรแก้ว นายพงพัฒน์สุชาติ นายอนุชาโสภากุล
นายพงเทพกุศรำและนายธนกฤษ ปรากฏวงนะครับ
หลังจากทำพิธีแสดงความอาลัยแล้วนะครับเป็นขั้นตอนการรับศพแรงงานไทยนะครับ
ซึ่งที่บริเวณของท่ากาศยานเนี่ยจะไม่มีการแกะกล่องบรรจุร่างนะฮะ
ที่มาจากอิสราเอลนะครับ แต่ผู้ที่จะช่วยขนย้ายกลับภูมิลำเนาเนี่ยนะครับ
จะดูจากเลขที่ใบขนย้ายแล้วก็ชื่อของผู้เสียชีวิตที่ติดมาอยู่ที่หน้ากล่องบรรจุร่างอยู่แล้วนะครับ
จากนั้นก็ลำเลียงขึ้นรถเพื่อส่งกลับไปยังภูมิลำเนา
เพื่อให้ญาติพี่น้องของผู้ที่เสียชีวิตทั้งแปดศพได้เปิดกล่อง
แล้วก็จะพิสูจน์ตัวตนกันอีกครั้งหนึ่งตรงนั้นนะฮะ
แต่ทางอิสราเอลพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
มีทางสุริยาหีบศพนะครับที่ได้เตรียมรถตู้ทั้งหมดแปดคันแล้วก็โลงศพด้วยนะครับ
ในการมารอรับร่างของผู้เสียชีวิตและส่งกลับภูมิลำเนานะครับ
เพื่อให้ญาติประกอบพิธีทางศาสนาตามขั้นตอนต่อไป โดยไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้น
อย่างญาติของผู้ที่เสียชีวิตท่านหนึ่งนะฮะหนึ่งในแปดที่วันนี้ถูกส่งมาถึงแล้ว
คือญาติของคุณอานันต์เพชรแก้วนะครับ คุณน้านะฮะ
นี่คุณน้าวงเดือนล้ำเลิศนะครับ บอกว่าหลานชายไปทำงานที่ฟาร์มเลี้ยงวัวในอิสราเอลไปมาสองปีห้าเดือน
แคมป์ที่หลานชายอยู่เนี่ยเป็นแคมป์แรกที่ถูกกลุ่มฮามาสบุกเข้ามายิงถล่ม
เสื้อสีฟ้านะฮะทุกผู้ชมเห็นไหมฮะที่เราไม่ได้เบลอไว้นะฮะนั่นคุณอานันต์นะฮะ
ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับ คุณน้าบอกยังเห็นอยู่นะ
จากนั้นผ่านไปอีกแปดชั่วโมงติดต่อหลานชายไม่ได้นะครับ หายเงียบไปเลย
จนผ่านไปสิบวันสถานการณ์การสู้รบที่อิสราเอล
มีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาที่ญาติที่เมืองไทย
บอกอานันต์เพชรแก้วเสียชีวิตแล้ว
ครอบครัวถึงกับช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
วันที่หกเขายังกินข้าววันศุกร์อะค่ะ

ไม่ได้นอนกันทั้งทั้งนี้ก็นั่งไล่ว่าจะเจอคน
เพราะเราไม่มีชื่อว่าเราตายตั้งแต่แรก
ถ้าจะอยู่ตรงไหนกลับบ้านเรา
กลับมาหาแม่กลับมาหาลูกกับเมีย

รอรอที่ชัยภูมิรอกลับบ้านที่นู่นรอ

บอกว่า หลังส่งศพให้ญาติแล้วนะฮะ

บอกว่ากระทรวงแรงงานจะให้เจ้าหน้าที่ของแต่ละจังหวัดเนี่ย
ไปถึงบ้านของผู้ที่เสียชีวิต
เพื่อไปดำเนินการช่วยเหลือเกี่ยวกับกองทุน
ซึ่งก็จะมีในส่วนของกระทรวงแรงงานที่จะช่วยเหลือนะครับ
ส่วนทางการอิสราเอลแจ้งมาแล้วนะครับ
ว่าจะจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาให้กับภรรยาของแรงงานไทยที่เสียชีวิต
ในเหตุการณ์ที่อิสราเอลจะมอบเงินให้เดือนละ สี่หมื่น บาท ค่ะ
แต่ก็จะมอบให้จนกว่าที่จะไปแต่งงานใหม่นะ
ตราบใดที่ยังไม่ได้แต่งงานใหม่เนี่ยในฐานะภรรยาของแรงงานไทยที่เสียชีวิต

ส่วนบุตรจะช่วยเหลือเยียวยาให้เดือนละ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
จนกว่าบุตรจะอายุครบสิบแปดปีนะครับ
ผมจะ ให้ทางห้าเสือรายงานนะครับ
ไปหาทางญาติที่บ้านนะครับ
โดยเฉพาะเงินที่เขาจะได้จาก กองทุนช่วยเหลือคนหางานไปทำงานต่างประเทศ สี่หมื่น บาท

จะไปชี้แจงเรื่องการเตรียมเอกสารหลักฐานต่างที่จะให้กับทายาทนะครับ
ในขั้นตอนอิสราเอลเราก็ต้องรีบดำเนินการนะครับ
ประสานทางอิสราเอลส่งหลักฐานต่างไปให้นะครับ
ซึ่งจะสามารถดำเนินการได้ให้เร็วที่สุดนะครับ
ผู้เสียชีวิตจากจังหวัดขอนแก่นสองอุดรสองนะครับ
นอกนั้นเป็นจังหวัดละหนึ่งก็คือสุโขทัยนะครับ ชัยภูมิศรีสะเกษนะครับ แล้วก็โคราช

ได้แจ้งข้อมูลเกี่ยวกับคนไทยแรงงานไทยที่อิสราเอลนะครับ

เป็นข้อมูลนะเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับสิบเก้าธันวาคมนะครับ
ผู้เสียชีวิตในขณะนี้คือสามสิบศพนะครับ
บาดเจ็บสิบหกคนนะฮะถูกจับเป็นตัวประกันสิบเก้าคนนะฮะอ่า
แล้วก็ประสงค์ขอเดินทางกลับไทยในขณะนี้ แปดพันสามร้อยสี่สิบห้า คน
ยังไม่ขอกลับอีกหนึ่งร้อยสิบหกคนนะครับ
ค่ะ ก็ส่งร่างมาถึงไทยแล้วแปดคนจากสามสิบเท่ากับเหลือว่าเหลือยี่สิบสองในการรอการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล อืม